ส่วนคดีการเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำของน้องน้ำหวาน
นักศึกษาสาวของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในกรุงเทพนะครับ
เสียชีวิตขณะกลับไปเยี่ยมบ้านที่หนองบัวลำพู
เรื่องนี้ทางญาติติดใจหลายสาเหตุนะครับเกี่ยวกับการตาย
โดยเฉพาะเรื่องหนึ่งก็คือทำไมตำรวจ
ถึงไม่ตรวจสอบสภาพศพของผู้ตาย
ขณะเกิดอุบัติเหตุรถชนต้นไม้อย่างถี่ถ้วน
แต่ให้ญาติสามารถนำศพกลับบ้านได้เลย
วันนี้ตำรวจที่หนองบัวลำพูออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงนะครับ
ว่าขณะเกิดเหตุนั้นได้มีการตรวจพิสูจน์อย่างไร

กรณีนางสาวน้ำหวานนักศึกษามหาวิทยาลัยกรุงเทพ
ที่ครอบครัวสงสัยการเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำ
ในประเด็นที่ว่าทำไมในวันเกิดเหตุ
ร้อยเวรเจ้าของคดีจึงอนุญาตให้ญาตินำศพกลับไปที่บ้าน
โดยยังไม่ได้ส่งให้แพทย์ชนสูตรให้ละเอียด
เนื่องจากเป็นการตายแบบผิดธรรมชาติ
ซึ่งตามปกติแล้วจะต้องนำส่งโรงพยาบาล
เพื่อให้แพทย์ลงความเห็นถึงสาเหตุการเสียชีวิต
ก่อนให้ญาตินำกลับไปบำเพ็ญกุศลตามศาสนา
เพื่อไขข้อข้องใจเกี่ยวกับเรื่องนี้
ในส่วนของตำรวจโดยพันธุ์ตำรวจเอกทวีศักดิ์สุขเกษม
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดหนองบัวลำพู
เปิดเผยถึงข้อสงสัยดังกล่าวโดยระบุว่า
หลังรับแจ้งเหตุพนักงานสอบสวน
ได้แจ้งแพทย์เวรและเจ้าหน้าที่กู้ภัย

โดยมีญาติของผู้ตายที่เป็นน้ามาด้วย
แพทย์ตรวจและลงความเห็นว่าคอหักจากอุบัติเหตุ
ก็มีการสอบถามญาติว่าติดใจสงสัยอะไรหรือไม่

นำศพกลับไปดำเนินการตามประเพณีด้วยความหวังดี
ซึ่งยอมรับว่าขณะนั้นอาจจะขาดความละเอียด
เพราะขณะนั้นญาติไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต

ก็ เลยขาดความละเอียดละออไปหน่อยนะครับ

เน้นเรื่องการให้บริการนะครับ

เพราะว่าญาติเองก็ไม่ได้ติดใจณจุดนั้น นะฮะ
เหตุการณ์ต่อเนื่องมามันก็เลยเกิดข้อสงสัย

ขณะที่ประเด็นสงสัยเกี่ยวกับการย้ายตำแหน่งที่นั่งของน้ำหวานในรถคันเกิดเหตุ
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรหนองบัวลำพูเผยว่า
จากการสอบปากคำนายเอ็มผู้ต้องหาได้ให้การว่า
หลังจากที่น้ำฝนมาส่งน้ำหวานไว้ที่เบาะหลัง
แล้วระหว่างที่เดินเข้าไปตามนางสาวอายสาวธอม
น้ำหวานได้ลงจากรถและเปิดประตูมานั่งข้างหน้า
ก่อนที่นายเอ็มจะขับรถออกไป
พร้อมยืนยันขณะนี้ตำรวจเองไม่ได้ปักใจเชื่อ
คำให้การของผู้ต้องหา
แต่ก็ต้องปฏิบัติไปตามข้อเท็จจริงและพยานหลักฐาน
ซึ่งสิ่งที่จะบ่งชี้ได้ชัดเจนที่สุด
ก็คือผลพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์ว่า
น้ำหวานเสียชีวิตจากสาเหตุใดและเสียชีวิตมานานเท่าใด
หลังจากนี้ทางพนักงานสอบสวน
ส่งมอบหลักฐานที่เก็บไว้ทั้งหมด
ให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจังหวัดตรวจอย่างละเอียด
พร้อมทั้งประสานกับพิสูจน์หลักฐานกลาง
เพื่อวางแผนจำลองเหตุการณ์
รวมถึงประสานบริษัทรถยนต์ให้มาตรวจสอบ

ซึ่งหากพบว่ามีผู้ร่วมขบวนการ

ก็สามารถแจ้งข้อหาเพิ่มเติมได้ทันที
พร้อมยืนยันการตรวจหาสาเหตุการตายของน้ำหวาน
นับจากนี้ต้องไม่มีข้อเคลือบแคลงสงสัยต่างๆ
พร้อมชี้แจงต่อสังคมอย่างมีเหตุมีผล